ยังคงหนักและอ่วมอยู่ครับอ่าพาไปดูกันหน่อยนะฮะ
ปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมาค่ำเมื่อวานเนี่ย
ชาวบ้านจำนวนไม่น้อยยังเป็นห่วงบ้านเป็นห่วงทรัพย์สิน
กลัวจะมีขโมยขโจรเข้าไปนะไม่ยอมออกไปอยู่ที่อื่น
เพราะว่าเกรงว่าจะมีมิจฉาชีพ
ทีนี้เขาบอกว่าในพื้นที่เดือดร้อนหนักสุด
เป็นชุมชนชัยมงคลหรือว่าบ้านหนองอีแซว
ติดกับตลาดสดปักทงชัยน้ำท่วม
สูงนะบางจุดน้ำลึกเกือบสองเมตร
เมื่อคืนถูกตัดไฟด้วยเป็นคืนแรก
ต้องจุดเทียนให้แสงสว่างกันแทน
น้ำก็ท่วมไฟก็ดับนะฮะชาวบ้านฝากเตือนนะฮะ
ใครที่จะไปบริจาคสิ่งของชาวบ้านฝากบอกมานะฮะ
ใครจะไปปักทงชัยต้องการยากันยุง ต้องการเทียนไขต้องการยาสามัญประจำบ้าน
ยาแก้ท้องเสียแก้ไข้อะไรแบบนี้อันนี้ก็สำคัญมาก
ส่วนในพื้นที่ของอำเภอด่านขุนทศนะฮะก็ไปตรวจสอบบริเวณคอสะพานข้ามลำคลองน้ำขาว
ถนนสายด่านขุนทศหนองแวงที่ตำบลบ้านเก่าเนี่ยถูกน้ำกัดเซาะพังไป
เป็นจุดเดิมที่คอสะพานเคยขาดและซ่อมไปเมื่อสิบตุลาคม
ครั้งนี้พบว่าคอสะพานถูกน้ำกัดซ้ออีกแล้วขาดเป็นโพรงอยู่ด้านล่าง
ถนนก็เริ่มขาดไปหนึ่งช่องชาวบ้านก็ต้องนำแผ่นเหล็กไปพาดเอาไว้ให้รถเล็ก
แล้วก็คนสามารถสัญจรและข้ามได้ก่อน
แต่รถยนต์ทุกชนิดเขาบอกว่าห้ามผ่านก่อนนะช่วงนี้นะต้องประสานมีการนำสะพานเหล็กชนิดถอดประกอบได้
หรือว่าสะพานแบริ่งไปติดตั้งน้ำบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ไปก่อน
ส่วนในพื้นที่หมู่แปดตำบลหนองบัวละครถนนบ้านบุงรักกรรมถูกน้ำกัดเซาะขาดเช่นเดียวกันครับ
น้ำทะลักไปท่วมไร่นาบ้านเรือนกว่าสิบหลังคาเรือนนะฮะพื้นที่รุ่มต่ำก็โดนไปด้วย
ตอนนี้ยังคงมีน้ำท่วมอยู่ในพื้นที่หมู่แปดของอำเภอปักธงชัยสูงเนินโนนสูงพิมายปากช่องขามทะเลสอเสริงสางและอำเภอเมือง

ปักทงชัยเนี่ยนะครับคือน้ำเนี่ยเริ่มลดระดับลงบ้างแล้ว
แต่ก็ยังไว้วางใจไม่ได้ชาวบ้านยังนอนไม่หลับ
เพราะว่าไม่รู้ว่าฝนจะตกลงมาหรือเปล่า

แต่ว่าระดับน้ำยังทรงตัวอยู่ที่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรทีเดียวนะครับ
ส่วนที่ตำบลท่าข้ามซึ่งอยู่ติดกับชายแดนไทยกัมพูชา
เป็นพื้นที่รับน้ำก่อนที่จะไหลไปประเทศกัมพูชานี่แหละครับ
พบว่าระดับน้ำสูงนะ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรนะท่วมหัวนะครับ
ด้านนายเกียรติศักดิ์จันทราท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ
นำคณะลงพื้นที่อำเภออรัญญประเทศเมื่อช่วงเย็นวันนี้นะครับ
เพื่อมอบถุงทานน้ำใจให้แก่ผู้ประสบภัยและระบุว่า
ช่วงนี้ฝนหยุดตกมาสองวันแล้วสถานการณ์น่าจะดีขึ้นเป็นลำดับลำดับ
ภาครัฐนะครับเร่งช่วยเหลือชาวบ้านอย่างเต็มที่
โดยมีผู้ได้รับผลกระทบจากอุทธกภัยทั้งเก้าอำเภอ
รวมกว่า สองหมื่น ครอบครัวซึ่งขณะนี้สถานการณ์เริ่มที่จะคลี่คลายนะครับ
เหลืออีกเพียงสี่อำเภอที่ยังมีน้ำท่วมขังประกอบไปด้วย
อำเภอเมือง วัฒนานคร อรัญญประเทศ และอำเภอโคกสูง
ซึ่งทางจังหวัดจะเร่งให้ความช่วยเหลือต่อไปนะครับ